เอ๊ะหรือว่าพี่มดจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ อ้าววันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาล ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะ สิฉันน่ะสิแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ คุณผู้ชมมีใคร ถูกกันบ้าง ทำไมคะ อ๋อหก ห้าโอ้โ ห สองตัวหก ห้า
วิดวิดไปหนึ่งตัว ครูครูมีเลขอะไรครูอ่านสิคะ หนึ่งตัวเหรอจริงเหรอ โอ้รางวัลที่หนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งก่อนได้ไหม
ใครอะ ที่พาวฟ้า แม่สามีเออ ให้ถูกกลางรายการเลยก็บอกเขาชอบ ให้เขาให้อะไร
หนึ่งเก้า เหรอ เลิศเหมือนกันเนาะ อั้นไหมอะน่าจะ
พูดอย่างนั้นไม่ได้สิเพราะถ้าพูดถึงเก้าก็ถึงใต้ดินสิใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รางวัลที่หนึ่งแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเลขท้ายสองตัวหกห้า ห้าค่ะ อืม

มันมันบวกลบหนึ่ง บวกลบหนึ่ง มันเป็นหลักสถิติอะ แม่มันให้เกือบถูก
หนึ่งเก้า นี่ไงหนึ่งเก้าเห็นไหม

ไม่มันเอาสถิติจากการโคจรดวงดาวทุกหลัก

เอาสถิติยี่สิบปีไปแล้วก็เลขท้ายสามตัวนะ

อะไรบ้างคะ สองหกเก้า
ตรงเลยนั่นน่ะ เป๊ะเลยอะ

พี่ว่าฮะเกินครึ่งแต่อยู่ที่ว่าเรากลับกันยังไง

เขาคำนวณเหมือนใช้หลักสถิติอะค่ะ

ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนจับ
จริงเหรอเอ้าเริ่มมาพูดได้ไงอะไม่ได้
ไม่โดนจับไม่ใช่ตำรวจจับนะโดนเจ้ามือ
มือจับ
อันนี้ฉันช่วยแล้วนะ คะ ช่วยอะไร ไม่ได้ค่ะติดต่อเองจี้แล้วกันเจ้ามือจะจับ มัดมือไพล่หลัง

แม้กระทั่งใบ้หวยอะอืมคิดดูว่าใบ้ใบ้เลขอะ
เขาเอาจากหลักสถิติว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมันออกเลขอะไร
วันนี้เวลานี้ ดวงดาวโคจรแบบนี้ตัวเลขคืออะไรก็แอบใกล้เคียงอยู่นะ
จากสถิติย้อนหลัง ยี่สิบ ปีเท่านั้น นี่ อ่านมาจากไหนในเว็บของเขาอะเหรอ เอาละหากันใหญ่เลยชื่ออะไรฮะ ยี่สิบ ใช่ค่ะ เพราะ

เมื่อวานเนี้ยเราดูดีเมื่อวานวันแรงงานแต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งสถิติหนึ่งที่เขาเอาออกมามาให้เราดูกันอะ
บริษัทใหญ่อย่างน้อยวันนี้บริษัทใหญ่ของโลกใบนี้นะฮะเราอยู่กันอยู่เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหลักหลักปีใช่ไหมคะหลังๆเนี่ยบางทีเผลอๆเป็นไตรมาสแล้ว
ก็การอัดเพลงเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ไปพูดเฉยๆก็แทบจะสามารถออกมาเป็นเพลงได้แล้ว
อ้วนร้องเพลงเพลงหนึ่งเขาบอก เป็นเดือน โอ้โห
โมงชั่วโมงเรียกว่าแล้วแล้วอีกแล้ว
อัลบั้มหนึ่งปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งอะกว่าจะ

เริ่มต้นจากการอัดเสียงเนี่ยก็คือแทบจะเข้าไปพูดกันแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วไม่ได้เห็นเดี๋ยวนี้ฟังเพลงหลังที่ออกมาค่ะ
พวกเครื่องดนตรีกลองเอยกีต้าเอยอะไรอย่างนี้

แบนเบิร์นนี่ก็คือ ใช่ตกงานกันไปหมดเลย
เอาง่ายออโต้จูนอะกดอู้เสียงให้ดี

จริงแล้วพี่ชอบนะเสียงเขาอะ แต่อย่า
เท่าตัว ใช่ไม่ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยกว่า เปอร์เซ็นต์ แต่เขา เท่าตัว เท่า ตัว
บอกว่ามันไม่ใช่ถึงที่สุดนะคะ บินเดือนบินเดือนเมษายนที่จะมาเดือนเนี้ยพฤษภาคม ยังใช่ไหมคะ
เราจะหนาว เราจะใช้คำว่าเตรียมผ้าห่มผ้านวมหนาๆเลย เราจะหนาวกว่าบินที่แล้ว ใช่ อื

เพราะบางคนเนี่ยแบบว่าตัดบัตรไปเลย

ดูบ้างนะคะจะได้รู้ด้วย

เพราะว่าของมัมเองก็ใช้วิธีตัดบัตรอะไรอย่างนี้

เขาถามว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมาก

คุณไปไหนก็แล้วแต่คนจะพูดถึงค่าไฟว่า

อาจจะอ่านข่าวกันอย่างนี้เขาบอกว่าไปตามชุมชนอะ

เพราะเขาไม่ได้บางคนที่เขามีเงินฟิก
ค่านู่นค่านี้ที่ไม่ได้มีเงินสำรอง

แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้มี มาตรการช่วยเหลือ เขาจะช่วยยังไง

นายกก็ออกมาพูดคุยให้สัมภาษณ์แหละก็บอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าปกติแล้วถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการนะคะ
เขาจะห้ามดำเนินโครงการอนุมัติโครงการแตะต้องงบประมาณอะไรใดเลย
ยกเว้นมีเหตุฉุกเฉินซึ่งวันนี้ก็เหมือนมีการเอาเข้าที่ประชุมนะคะ
เรื่องการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟให้กับกลุ่มเปราะบาง
ซึ่งนายกเนี่ยนะคะก็ออกมาแถลงเลยบอกว่า เรื่องค่าไฟเอาเรื่องค่าไฟก่อนก็แล้วกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการยื่นเข้าให้ที่ประชุมเนี่ยพิจารณาเรื่องการขอใช้งบกลาง
ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางเรื่องค่าไฟ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ซึ่งคอรมอลให้ความเห็นชอบแล้วก็จะส่งให้คณะกรรมการ
การเลือกตั้งดำเนินการพิจารณาต่อไป
เรื่องการใช้งบกลางหมื่นกว่าล้านเนี่ย
กกตต้องเป็นคนพิจารณาก่อนว่าจะอนุมัติให้รัฐบาลรักษาการเอาไปใช้ไหม

คนก็ถามไงว่าโอ๊ยแล้วเขาจะพิจารณานานไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีเลือกตรงเลือกตั้งกันอีก

เพราะในเบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนแล้ว

แม้ตอนนี้จะเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย
แต่นี่เขามากันครบองค์ประชุมเลยนะ
รัฐมนตรีอะไรต่างนานามาเข้าร่วมประชุมกันครบหมดเลย
เพราะยังต้องทำงานอยู่ในช่วงที่เป็นรัฐบาล
ลองฟังเสียงนายกดูนะคะ ค่ะ วันนี้เรื่องที่เข้าครม.ก็เข้าแล้วนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้กลุ่มเปราะบางนะก็เพิ่มเติมไปในวันนี้
ชอบในคอรมอไปแล้วนะครับ ก็ส่งเรื่องให้กกตได้ดำเนินการพิจารณาต่อไปนะครับ เป็นการใช้งบกลาง หมื่นกว่าล้านนะครับ ในการที่
ของเดิมแล้วก็เพิ่มเติมให้สำหรับห้าร้อยหน่วยอีกนะหนึ่งเดือนเพราะว่าคนคนละร้อยห้าสิบบาท ก็เร็วอะนะเร็วท่านก็บอก

ขอดูขอทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน

หนึ่งหกเก้าใช่ไหมรัฐธรรมนูญ

ต้องรอนิดนึงแต่ก็จะเร็วที่สุดเลยนะถ้าเร็วก็ทันนะนะ แล้วก็คาดการณ์ว่าในเดือนหน้าต่างๆสถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นใช่ไหมการใช้ไฟก็เริ่ม

ราคาค่าแก๊สค่าน้ำมันอาจจะลดลง

เมษา ถ้าบินมาจากเมษา เดือนเมษานี่เป็นเมืองหนึ่งคนกลับบ้านด้วย
ใช่สงกรานต์ อืม สงกรานต์คนกลับบ้านด้วยนะแล้วปีปีที่แล้วมันขึ้นไหมมันขึ้นแต่มันไม่ขึ้นเขย่งก้าวกระโดดอย่างนี้อืมไม่เพราะต้องยอมรับว่าปีนี้มันร้อนกว่าปีที่แล้ว จริงๆด้วยเรื่องของ แบบคือนอกจากอากาศด้วยแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงาน อืมได้
หนักจากอากาศอุณหภูมิที่มันต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นายกก็บอกว่าอะ จริงๆแล้ว
สถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรามันยังดีอยู่นะ
นายกบอกนะเพราะว่า พี่ว่าทอยทำเสียงกันนะ
นี่เขามีตัวเลขยืนยันเขาบอกว่าสถานะการเงิน
ดูเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยเนี่ย
สถานะการเงินถือว่าแข็งแกร่ง
ปกติเวลาระดับการประเมินเครดิตเรตติ้งอะค่ะ
เรายังอยู่ในระดับที่ค่อนแบบกลางนะคะ
อืมส่วน เอ้ยแต่ว่าอันนี้เอ่อสถาบันที่เขาเป็นคนประเมิน แน่ใจแล้วเหรอ
ที่มีทั้งฟิชที่มีทั้งอะไรอย่างนี้เขาประเมินมาแบบ
มีคนรวยขึ้นไหมมันมีคนรวยขึ้นถูกต้องไหมลูก
ภาพรวมส่วนใหญ่ แก๊ปมันสูง
นายกก็เลยบอกว่าจริงแล้วเศรษฐกิจภาพรวมประเทศไทยยังดี
เรายังได้รับความเชื่อมั่นความเชื่อถือจากต่างประเทศ
แข็งแกร่งดีหมดทุกตัวมีเสถียรภาพ

ส่งออกนำเข้าได้เปรียบดุลการค้าอยู่
สิ่งที่รัฐบาลเป็นกังวลที่สุดตอนนี้ก็คือ

มันไหลลงไปถึงประชาชน ในทุก ระดับรากหญ้า

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรงแรมอะไรในจองกันเยอะมาก
แล้วก็มีแนวโน้มว่ายิ่งเดือนหน้าเนี่ย

ก็จะเข้ามาที่บ้านเรามากขึ้น

คุณทักษิณเขาทวิตไว้ไงบอกว่า

เออนายกตอบว่า

มีภาพไหมมีภาพไหม การที่คุณทักษิณประกาศจะกลับมาตรง
มันจะส่งผลไหมคะถ้านายก นายก ทักษิณเขาขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตกลับ ยิ้มหวานเห็นไหม แต่ไม่ได้ไม่หงุดใช่หลัง หลังหลังนายกใจเย็นขึ้นมา แต่ไม่ไม่หงุดหงิด ไม่หงุดหงิด
นี่เหลืออีกสิบสองวันเอง ถูกต้องมันไม่หงุดหงิดนายกแบบไม่หงุดหงิด ใช่
ปกติลองถามอย่างนี้สิคือเอาง่ายคุณทักษิณเขาทวิต
เช้าวันนี้ผมดีใจมากก็คือคุณอิ๊ง คุณอิ๊งคลอดลูกใช่ไหม
เพราะผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีกรกฎานี้แล้วพบกันเร็วนี้นะครับ
ขออนุญาตนะครับ ว่า ส่งสัญญาณชัดเจนมากเลยนะพี่มด
ว่าเขาจะกลับมาใช่ไหมสรุปยังไง เอาแล้ว แล้วทำไมนายกตู่ไม่ตอบแม่ ไม่ เออแต่เดี๋ยวบิ๊กป้อมตอบนะ กลับมาดิ กลับมาดิบอกงี้ค่ะ ก็ให้เขา กลับมาสิกลับมาดิบอกเงี้ยอืม บิ๊กป้อมตอบว่าไง คุณหญิงหน่อยก็บอกคุณหญิงหน่อย ก็บอกว่าก็กลับมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการใช่ไหม อืม

ค่ะก็ว่ากันไปก็ต้องรอติดตามข่าวการเมืองกันต่อไป

เดี๋ยวกลับมากันตอนที่พายุฤดูร้อนเข้า
ระวังฟ้าผ่าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องฟ้าผ่าทีนี้
ไปเคารพธงชาติกันก่อนนะคะ

วันนี้หลายคนหลายพื้นที่โดนพายุฤดูร้อน

แต่เป็นฝนที่ไม่มีใครบ่น

ซึ่งแน่นอนวันนี้เหตุการณ์หนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ
แบงค์หรือพลชนะพลศรีหาเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าเขาก็โดนฟ้าผ่า
ตนเนี่ยกำลังกลับเดินทางกลับจากที่ทำงาน

เพื่อกลับบ้านที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ซึ่งตอนนั้นตนกับพี่ชายเนี่ยก็นั่งอยู่บริเวณหลังรถ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งอย่างที่เราเราเราเคยเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าพายุฤดูร้อนมันเข้านะ ปรากฏว่า
มีฝนตกหนักลมแรงพายุเข้าเนี่ย
ตนกับพี่ชายจึงดึงผ้ากันศาสตร์เนี่ย
เพื่อปิดอุปกรณ์เครื่องเสียงอย่างนี้นะฮะ

ระหว่างนั้นก็โดนฟ้าผ่า

คิดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่บนรถน่ะระเบิด
แต่ปรากฏว่าพอตั้งสติได้ถึงรู้ว่าเฮ้ย

ตอนนั้นน่ะมือตัวเองกำลังจับกันสับเพราะกลัวเครื่องเสียงพังนะครับ

ซึ่งตอนที่โดนตนโดนแค่ตรงแขน
แต่ปรากฏว่าตอนฟ้าผ่านี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
อาการมือมันชาไปหมดเลย

คือมันไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย
คาดว่ารู้สึกมันเหมือนนิ้วพังกระดูกหักอะไรอย่างนี้
แต่พยายามนวดแขนอยู่ตลอดเวลาเพื่ออะไร
ให้เลือดมันไหลเวียนได้อะนะครับ
จากนั้นตนก็เรียกให้คนขับรถรถ

กว่าที่มาถึงร่วงบ้าน

ของไผ่พงศธรก็มีหมดเลยอย่างนี้

พร้อมกับดูอัตราการเต้นของหัวใจ

แต่แสบแผล เขาถามว่าแผลเนี่ยมันร้อนเหมือนโดนน้ำร้อนลวก
แต่ขยับมือได้ปกติแล้ว ตนคิดว่าที่โดนฟ้าผ่าเนี่ย
อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายคน

นาฬิกาเนี่ยเพราะมันมีเหล็กมันเป็นทองแดงไง

จุดที่ฟ้าผ่านตรงแขนกับบริเวณบริเวณที่ใส่เนี่ยอีกนาฬิกาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดกระแสไฟฟ้ามาหาตน
แล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเกิดฟ้าผ่าได้ก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์กับทุกท่าน
อย่าใส่สร้อยคอนะที่เขาพูดกันเนี่ยนาฬิกา ถูกต้องไหม อ่าใช่

มือถือก็เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้านะคะณตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งในระหว่างฟ้าผ่า
อย่าประมาทเกี่ยวกับว่าบางคนบอกอุ๊ยโทรศัพท์ไม่เป็นไรหรอก
หรือแม้กระทั่งไอ้พวกอุปกรณ์ที่เรามีทองแดงอยู่เนี่ยไม่เป็นไรหรอก
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์สมัยมัธยมต้นอะ ถูกมันก็เป็นสายล่อฟ้า ค่ะ
หรือสร้อย สร้อยที่เป็นทองแดงหรือไอ้พวกที่เขาเรียกว่าโรสโกทั้งหลายเนี่ย
ก็ทั้งนั้นนะคะ ก็นำเป็น ตัวนำไฟฟ้านะคะ
เห็นเป็นเป้าเป้าหมายมันนิดเดียวนะ ใช่
แขนที่เขายื่นออกนอกรถไปนะแล้วมันโดนออกมาไม่น่าเชื่อนะ
จริงแล้วผ่าลงมาทีคือไฟลุกก็มี นะคะ ใช่ โอ้ ไป
มันยิ่งฟังวันนี้มีพระมีเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
พระบอกว่าถ้าอัตมากินน้ำนั้นไปอาจจะ ไปแล้ว
เพราะแอมกับเพื่อนมาทำบุญกัน
ทีนี้ล่าสุดเอาความคืบหน้าล่าสุดจากทางบิ๊กโจ๊กก็แล้วกัน
เพราะว่าวันนี้บิ๊กโจ๊กนะคะรองพบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
มีทางฝั่งของกองปราบมีฝั่งของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็คือตามพื้นที่ต่างๆที่แอมไปก่อเหตุเอาไว้นครปฐมเอ่ยราชบุรีอุดรธานีหรือว่าที่กาญจนบุรีนะ

แล้วก็จะมีของกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมา
ล่าสุดวันนี้สิ่งที่บิ๊กโจ๊กให้ข้อมูลก็คือว่า
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเตรียมที่จะออกหมายจับคนสนิทแอมหนึ่งราย
ซึ่งเป็นตำรวจและเคยเรียกมาสอบปากคำแล้ว

คือทุกคนนึกใครไม่ออกนอกจากอดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับ
ซึ่ง ตอนนี้ ถูกโยกมาช่วยงานอยู่ที่ภาค เพราะเมื่อวาน
เจ็ดคือเหมือนโดนโยกมาแขวนไว้เฉยนะคะ
ซึ่งนักข่าวก็ถามว่า ภาคเจ็ดนี่คือกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โซนนั้นใช่ค่ะนักข่าวก็ถามว่าใช่ไหมบิ๊กโจ๊ก
ใช่อดีตสามีเขาไหมบิ๊กโจ๊กบอกยังไม่ยืนยัน

คือเหมือน ส่วนใหญ่บิ๊กโจ๊กก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย เขาบอกว่า
เขาจะไม่ค่อยให้คำใบ้ค่ะถ้ามาปุ๊บเขาถ้าพูดได้เขาพูดเลย
นี่ไงเพราะบุคคลที่เคยเรียกสอบปากคำก่อนหน้านี้ก็มีคนนี้แหละ

พบเส้นทางการเงินการ ใช้โทรศัพท์ ใช่
หรือเขาบอกว่าสมุดบัญชียังมีการเดินเป็นสมุดบัญชีอยู่ตลอดเวลาเลย
ซึ่งพอคนถามว่าใช่อดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับไหม

แต่บิ๊กโจ๊กพูดถึงเรื่องการสอบปากคำ
เป็นสิบชั่วโมงเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าก็ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีมาก

และตำรวจบอกว่ามีหลักฐานว่า
คนที่ขับรถสีขาวไปรับแอมก็คืออดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับนี่แหละ
ก่อนที่จะเอารถสีขาวคันนั้นไปจำนำ
แต่ทีนี้ตอนสอบปากคำตัวอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับเขา

แต่ก็ไม่เป็นไรตำรวจก็เดี๋ยวหาหลักฐานเชื่อมโยงอะไรกันไป
แล้วก็เจอข้อมูลเพิ่มเติมว่าแอมเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิต
โดนตามทวงหนี้แล้วก็มีประเด็นเรื่องของติดเครดิตบูโร

ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจเขากำลังจะสืบต่อก็คือว่า
แล้วอดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับเนี่ยมีหนี้สินด้วยไหม
มีหนี้สินแบบเยอะแยะอะไรด้วยหรือเปล่าเพื่อดูความเกี่ยวข้องเชื่อม
เริ่มมาจากการพนันออนไลน์เลย

อันนี้คือแอมนะลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กดูนะคะ
วันนี้เราพบพยานฐานที่เชื่อมโยงได้ว่านะครับ
มีบุคคลที่ใกล้ชิดนะครับนะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ ร่วมกันนะครับ
ในการกระทำความผิดนะฮะ

เราพบนะฮะแหล่งที่มาของสายนาย
วันนี้เราขอมัดหมายค้นต่อสารนะ

ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยได้มาจากแหล่งนี้นะครับ
ถ้าเราพบการทำผิดในส่วนของ ผู้นำเข้านะ
ก็จะดำเนินคดีกับผู้นำเข้าด้วยอีกส่วนหนึ่ง
แหล่งที่มาของสายนายที่บิ๊กโจ๊กพูดถึงก็คือว่า
เขาไปไล่ตรวจดูจำไอ้ขนได้ไหมคะ
ขวดยาสายนายที่ไปเจอในถุงดำ
ที่เจอในถุงดำที่ให้วัยรุ่นสองคน

เขาก็เลยสืบดูว่าไอ้ขวดนี้ที่มามันมาจากไหน

ก็ไปเจอว่าเป็นโรงงานแห่งหนึ่งที่ย่านลาดกระบัง

เป็นเจ้าของร้านฮาร์ดแวร์ที่อยู่ข้างกัน
เขาบอกว่าอ๋อเขาก็รู้จักกับเจ้าของโกดังตรงนี้แหละ
จริงแล้วเนี่ยเขาก็จะขายพวก

แต่ว่าปกติแล้วคือจะขายพวกวัสดุอุปกรณ์วิทยาศาสตร์

ในนั้นที่ลงไปค้นไม่เจอสายนายนะคะพี่มด
แต่ว่าเจอพวกสารวัสดุอุปกรณ์วิทยาศาสตร์พวกนี้เจอ
แต่เขาจะไม่ได้เปิดให้คนเดินเข้าไปซื้อ

แล้วก็มารับของเขาก็จะเปิดให้ไปเอาของ

ฝุ่นมันเยอะเขากลัวของเสียหาย

ปรากฏคือเขานำเข้า

ต้องมีออเดอร์ก่อนเขาไม่สต๊อกสินค้า

เขาก็จะรับออเดอร์มาใช่พรีออเดอร์

อ่าสารอันตรายขนาดนี้

สั่งซื้อไม่เกินหนึ่งพันกิโลกรัม

ที่ทำให้บุคคลทั่วไปครอบครองสายนายได้

แต่คนธรรมดาทั่วไปมันไม่ได้ใช้

อุตสาหกรรมทางด้านนั้นจริงหรือเปล่า
ใช่ใครก็ซื้อได้ ตอนที่จะทำความสะอาดบ่อ

คือมันมีส่วนที่จะเอาไปใช้ในนั้นได้
ซึ่งทางอุตสาหกรรมเหล่านี้ เนี่ย เขาก็มีใช้ มันมี ช่องว่างจริงๆเนาะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตำรวจยืนยันชัดเจนว่า

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการชนะสูตร

เนี่ยมีหลักฐานยืนยันเลยว่า
ผู้ต้องหาแอมลงมือก่อเหตุทุกคดี

ด้วยว่าบุคคลที่เคยติดต่อกับแอมแล้วเสียชีวิตเนี่ย

พื้นที่สพโพธารามตอนนี้กำลังเตรียมอนุมัติ
หมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอยู่
ตอนนี้เคสที่รับเป็นเคสเนี่ยคือ
เคส สิบสี่ ศพ รอด หนึ่ง

แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจะออกเพิ่มมาอีกกี่หมาย
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

และนี่ก็คือทุกหมายที่ออกมาค่ะ
คือฆ่าโดยไตรตรองกับพยายามฆ่าโดยไตรตรอง

เขาบอกมีพระอยู่รูปหนึ่ง

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง

มีพระองค์หนึ่งที่เคยแบบว่าแอมเนี่ย

นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะฮะ
ที่พักสงฆ์ดังกล่าวโดยจากการสอบถามหลวงตารูปดังกล่าว
เราเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นพระรูปพระกันแล้วล่ะเนาะ

คนที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้มาที่สำนักสงฆ์
แล้วนำน้ำดื่มสมุนไพรเนี่ยมาถวายท่านจริงหรือเปล่า
ซึ่งหลวงตาก็บอกว่าอัตมาเนี่ยจำไม่ได้ จำไม่ได้
เพราะมีญาติโยมในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดมาทำบุญกันอยู่เรื่อย
แต่ส่วนที่วันดีคืนดีเนี่ยเคยมีไหมมี
อยู่ดีเนี่ยเป็นลมหมดสติเกิดขึ้น
ตอนที่ไปทำความสะอาดอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของที่พักสงฆ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือปีที่แล้วนะฮะ
กระทั่งญาติโยมเนี่ยมาเห็นก็คือญาติโยมอยู่ดีอะยังไม่ถึงยังไม่ถึงคาดอะ
ญาติโยมก็มาทำบุญเห็นว่าหมดสติไปก็เลยทำส่งโรงนำส่งโรงพยาบาล ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะอายุมากหรือหน้ามืดก็ไม่อยากจะไปโทษเขา
ว่าเขาคนมาวางยาเราหรือเปล่า
ยืนยันว่าแอมเนี่ยเคยมาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
คนที่โดนแอมวางยาส่วนใหญ่คือต้องเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องเรื่องการเงิน
คือหลักคือทุกคนเป็นเจ้าหนี้แอม
ต้องถูกแอมยืมเงินต้องถูกแอมชวนไปทำธุรกิจปล่อยกู้
ต้องถูกชวนไปเล่นแชร์คือต้องมีเงินอยู่กับแอม

แต่ในที่สุดแล้วเมื่อตายปุ๊บก็จะไปเป็นเจ้าหนี้แอม

ใช่ไปไล่ตามทวงเงินจากครอบครัวเขาอย่างนี้ค่ะ
แต่เห็นล่าสุดมีเรื่องของประกงประกันอะไร

แล้วแบบไปทำประกันแล้วก็แบบเอาผลประโยชน์อันนี้

การหวยใต้ดินหวยใต้ดินปล่อยกู้วันนี้มาประกันแล้ว

แต่ทุกอย่างมัน ก็คือเป็นเรื่องเงินหมดน่ะจำนำรถ

เพราะว่าถ้าฟังจากข้อมูลของบิ๊กโจ๊กเมื่อกี้นี้ก็คือว่า

ก็คือมันต้องสืบไปเรื่อยแล้วแหละว่าคราวนี้จะยังไง
แล้วคนก็ยังคงสงสัยอยู่นะคะว่าตกลงเนี่ย
ตกลงแอมกับแด้นี่ใช่สามีภรรยากันจริงไหม

ที่แอมกับอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับ

คือหย่ากันด้วยเรื่องสถานะทางการเงิน

หนี้สินของภรรยาจะไม่ลามมาถึงฝั่งสามี
หรือว่าหนี้สินฝั่งสามีจะไม่ตกมาที่ภรรยาด้วย
เพราะถ้ายังแต่งงานมีทะเบียนสมรสกันอยู่เนี่ย
มันจะเป็นหนี้ร่วมถูกไหมคะต้องแบ่งกัน
เขาก็เลยเหมือนหย่าด้วยสถานะทางการเงิน
เพราะว่าแอมถึงจะหย่ากับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
แต่ก็ยังเทียวไปเทียวมาเพราะต้องดูแลลูกเลี้ยงลูก
เขาบอกว่าถ้าไปทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจปล่อยเงินกู้

เพราะว่ารถสีดำคันที่อดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับใช้อยู่ปัจจุบัน

แบบว่าออนไลน์แล้วอะ มาปุ๊บอะ

ปั๊บทำบุญอยู่แล้วตาย

เรื่องของ ระทึกขวัญ วันนี้ เขาเพิ่งจะบอกว่า
ที่เขาบอกว่าผีกลัวผีกันนักอะคนน่ากลัวกว่าผี

เรื่องแอมมีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้แหละ

ถูกไหมคนมายืมตังค์เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคิดยังไง
เขามายืมตังค์เราไม่คืนสักทีอย่างนี้
แล้วดูนะทุกวันนี้คนมันเลือดเย็นมากขึ้น
ตั้งแต่ปีห้าแปดบางวันมีสองศพนะ

เลือดเย็นยังไม่ว่าสิแต่ว่าทำให้สังคมตอนนี้มันหวั่นไหวด้วย
การที่เราไปนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้
เฮ้ยนะเพราะสังคมเมืองบางที ระแวง
เพื่อนเนี่ยที่เรารู้จักกันก็ไม่ได้รู้จักกันมากมายอะไรนะ

บมาเป็นสิบปีจากมัธยมยังฆ่าเขาเลย
ถูกต้องหรือว่าบางทีอย่างนี้
ก็ก็ให้เงินยืมกันเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะสำหรับคนเมืองอะนะ
คือต่อไปเนี้ยคนจะไม่กล้าแบบไม่กล้ารับความปรารถนาดี จากคน อื่นและ แล้วก็จะไม่กล้าหวังดีกับคนอื่นด้วย กลัวว่าให้ยืมเงิน เอออะ ถูก ถูก
ไปแล้วเธอจะฆ่าฉันไหมล้างหนี้ห รือถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า
ฟีดกันมาเต็มเลย ดูเหมือนเป็นเรื่องขำๆ

ก็เริ่มแล้วนะที่เราจะต้องมีการที่แบบระมัดระวังกันอะไรอย่างนี้

นั่นแหละก็อีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึง
แต่อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกเขาอยากให้ไปกินข้าวกับแอม

แม่ก็เสียใจกันเหลือเกินว่าทำไมแอมรีบเข้าไป

เพราะอยากให้เป็นเพื่อนกันแล้วไปกินข้าวด้วยกัน

เมื่อวานยังมีการลงประชาธรรมด้วยมาก
คือแบบเฮ้ยไปฆ่าเขาได้ยังไง

ปีเขาเป็นเซลล์ขายรถมาเป็นสิบปีแล้วนะ

เขาขายรถของโชว์รูมที่จังหวัดเชียงใหม่
ขณะเดียวกันไปเช็คประวัตินายนัทพล

แล้วเป็นการข่มขืนที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองผิด

ไปเอาเขาออกมาจากโชว์รูม
คิดได้ยังไงวะแบบว่าเขา

สักพักขับรถเข้าไปเอามีดจี้เขา
แล้วในสุดไปฆ่าเขาตายค่ะ

คนนั้นอาจจะเป็นศพต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วอุปกรณ์การการทำก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดเสียงสารภาพ
ยิ่งทำให้รู้ว่าโอ้โหมนุษย์เลือดเย็นจริง
นายนัทพลเขาบอกว่าระบุถึงขั้นตอนการทำร้ายแล้วก็ฆ่าสาวเซลล์ขายรถนะ
ขณะที่จุดก่อเหตุทำร้ายร่างกายต่างเนี่ย
ตลอดการทำแผนเนี่ย ผู้ต้องหาไม่มีทีท่าจะสลดเลยฮะ
ไม่มีคำว่าสำนึกผิดต่อการกระทำเลย จริง
นัทพลให้การในห้องที่เกิดเหตุว่าหลังจากนำตัวน้องอ้อมมาถึงห้องพัก
ก็ได้ใช้สายเคเบิ้ลไทยรัดมือรัดข้อเท้าเอาไว้
แล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยยัดปากเอาไว้แล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเขา

เมื่อเสร็จก็ตัดสายเคเบิลไทยออก เพื่อให้น้องอ้อมเนี่ยพ้นจากพันธนาการ

แต่ปรากฏว่าน้องอ้อมเนี่ยพยายามต่อสู้ถีบตน
แล้วก็พยายามจะนำมีดมาแทงตนตนเลยบอกว่า เฮ้ย อย่าทำเป็นเรื่องยาก
พูดเขาอะพูดกับผู้หญิงว่าอย่าทำเป็นเรื่องยาก อ่า
แต่น้องอ้อมไม่ฟังพยายามดิ้นหนี อืม เขาจึงโกรธ จึง
ก็เลยไปเอาค้อนอะมาทุบไว้ที่ท้ายทอย ซึ่งเตรียมมาน่ะ
แล้วก็ใช้เชือกรัดคอแล้วก็ใช้เสื้อสีเหลืองเนี่ยยัดปาก
จากนั้นก็นำตัวน้องอ้อมเนี่ยไปยัดท้ายกระโปรงรถยนต์รถ
เก๋งนะฮะแล้วก็นำไปทิ้งไว้ในห้องน้ำม่านรูดที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมือง
ดูดิการเล่าเรื่องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคนยิ่งโกรธว่าโอ้โห
นี่มึงฆ่าคนตายครอบครัวเขาอยู่ใหญ่เนื่องจากเขาเป็นเสาหลักแล้วก็เป็นผู้หญิงทำมาหากิน
อืม ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ นะในคำให้การของนายนัทพล อื
เพราะจากสภาพศพข้อเท้าเนี่ยถูกมัดด้วยสายเคเบิ้ลไทย นะฮะ
บริเวณข้อแขนทั้งสองข้างเนี่ยมีสายเคเบิ้ลไทยติดกับข้อมือ
แต่ถูกตัดทิ้งไปแล้วส่วนบริเวณปากของน้องอ้อมนั้นน่ะ
ถูกยัดด้วยผ้าสีเหลืองซึ่งตรงกับผ้าในรถรถยนต์ตู้กระบะทึบอะ
รวมถึงลำคอมีรอยถูกเชือกรัดไว้ด้วยนะฮะ โอ้
เขาบอกว่าจริงแล้วที่พูดมาน่าจะไม่ตรงเพราะว่า
ตอนที่บอกว่าก่อเหตุที่นึงแล้วเอาศพเขาไปทิ้งอีกที่นึงใช่ป่ะคะ
ตรงที่เกาะเหตุเนี่ยพนักงานโรงแรมเขาบอกว่าห้องซ้ายกับห้องขวาเนี่ยมีแขกเข้าพัก
ซึ่งแม่บ้านก็ทำความสะอาดอยู่
บอกแม่บ้าน ถ้าสมมุติว่าก่อเหตุในห้องตรงกลางจริงจริงอะ
แล้วเขาบอกว่าคุณอ้อมขัดขืนใช่ไหมคะ
ข้างต้องได้ยินนี่ข้างไม่ได้ยินอะไรเลย
เขาเลยบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุที่นี่หรือเปล่า

เพราะว่าตอนพนักงานโรงแรมบอกว่าตอนที่ขับรถเข้ามาตามกฎของโรงแรมอะค่ะ
หนึ่งเขาจะจดทะเบียนรถว่ารถคันไหนเข้ามา
สองเขาจะเปิดกระจกหน้าต่างลงกดดูว่าคุณมากี่คน
ซึ่งเขาเห็นนัทมาคนเดียว
เขาก็เลยบอกว่าหรือจริงมันที่อื่นไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
ตำรวจก็ยังไม่ค่อยปักใจเชื่อเท่าไหร่
ม

ฟังสองข่าวนี้ติดกันแล้วคือแบบจึ้งไปเลย
เสียชีวิตมันเสียไปแล้วแต่หมายถึงว่าโอ้โห
แบบเขาพูดเล่า ไม่มีความรู้สึก คิดได้ยังไง

แล้วทำแบบเดิมแล้วไอ้คดีข่มขืนนี่ก่อนหน้าที่จะไปข่มขืนเด็กอายุสิบเอ็ดก็ทำมาแล้วรอบนึง

แสดงว่าการที่เขาพูดโดยที่ไม่มีอารมณ์อะไรเลยเนี่ย

แจ้งความมันเมื่อประมาณเดือนกว่ามันฉุดน้องเขาไปข่มขืน อืม

เอามีดจี้บ้างล่ะเอาปืนจี้บ้างล่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ลากเขาไปข่มขืนแบบนั้น อืม

ทำไมถึงประกันตัวได้เคสแบบนี้
ก็มาฟังอีกสักข่าวหนึ่งแล้วกัน
ซึ่งดูเบาๆนะ
มาบอกว่ามีคนร้าย มา ขโมยต้นไม้ไปสองกระถาง
แล้วก็ดูภาพจากวงจรปิดเป็นหลักฐานกันหน่อย
นายชัยวัฒน์นี่ก็บอกบอกว่าได้รับการมอบหมายจากนางสุภาขำงาม
เป็นผู้จัดการของสถานธนานุบาลเทศบาลนคร ระยองค่ะ
โดยที่นายชัยวัฒน์เนี่ยเข้ามาแจ้งความกรณีที่ว่ามีคนมาขโมยกระถางต้นตะไคร้แล้วก็กระถางต้นพลูด่าง
อืม ขโมย ต้นไม้ มาอีกแล้วเป็นผู้ชายขับรถสีทองขับรถทะเบียนรถเนี่ยนะคะ
จอดไว้ที่ นี่เลยหน้าโรงจำนำนี่เลย
แล้วก็เดินไปยกกระถางนี่เลยนะคะ ต้นตะไคร้แล้วก็กระถางพลูด่างค่ะคุณ
ขึ้นรถไป ส่วนการ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าขโมยไปทำไมหรือทำไมถึงขโมย
แล้วมันยังไงเขาคิดอะไร นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่
ก็มาแจ้งความเอาไว้แล้วก็จดหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ด้วยของผู้ก่อเหตุ เนี่ยนะคะผู้ด่างเหรอ
อืม มันราคาแพงใช่ไหมล่ะ ยังแพงอยู่ไหม ไม่แพงหรือ เขาเข้าใจผิด ไม่แพงกูด่างมันไม่ แพง
มันก็ สงสัย อะไรประมาณนั้น แต่ อะ พลูด่าง ต้นไม้มีลายไง พลู ด่างไม่ได้แพง อาจจะเข้าใจผิด
ผู้ด่างก็ต้นตะไคร้ดิสิ เออหลังได้ยินว่าด่างๆก็เลยคิดว่ามันต้องแพงหรือเปล่า
มันต้องมีอะไร เป็น เออ เออ กล้วย ด่างยังไม่มี ราคาแล้วเลย หรือหรือชอบเป็นการส่วนตัว
ก็ก็ยังสงสัยอยู่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอแจ้งความหน่อยนะคะ
หมายเลขทะเบียนรถที่แจ้งเอาไว้ก็แจ้งให้ทราบเลยว่าคนคนนี้แหละ
แล้วก็จะเรียกตัวมาดำเนินคดีต่อไปดูดูสิต้นก็ไม่ได้ดู
ไม่ดูพิเศษอะไรแต่ประการใดนะ เออเอา ชอบชอบแหละมั้ง
อาจจะชอบ ชอบสองคิดว่าตั้งใจมาลงรับจำนำเพื่อจะมาขโมยของใหญ่
แต่พอนึกได้ก็กลัวก็เลยเอานี้ไปแล้วกลับ ไม่ถ้าถ้านึกได้แล้วกลัวก็ขับรถออกไปเลย
ไม่ดีกว่าหรอ ก็เอามาติดไม้ติดมือซะหน่อยติดปลายนวม เที่ยวเหรอ
คือดูแล้ว ก็ ไม่ ได้มีความ พิเศษอะไร มากมาย เดี๋ยวมาเสีย เที่ยวไง หรือจริงๆตั้งใจเอา กระถาง
เออก็ดูกระถางจะดูงดงามกว่านะ กระถางขายได้ตังค์กว่าไหมอะ หรือหรือ
หรือกระถางราคามันแพง เออหรือเปล่าตั้งใจเอากระถางหรือเปล่า
อบแหละชอบ ตะไคร้นะดูแล้วไม่เห็นมีต้นตะไคร้นะหน้าตาต้นตะไคร้เป็นยังไง
ต้นตะไคร้เอาไปหมดแล้วไงคุณ
ค่ะ พี่ศรีนี่สมัยที่เรายกยุบพักการเมืองไปสองพักเนาะ อะ
ครั้งที่ปีหกสองที่เลือกตั้งเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้นักร้องโดนแล้ว
สารอาญารับฟ้องคดีศรีสุวรรณหมินกล่าวหาเสรีพิสุทธิ์
คือทนายอนัญชัยชายเดชทนายความของพลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
เปิดเผยว่าสารอาญามีคำสั่งรับฟ้องคดีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ยื่นฟ้องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของพี่ศรีเนี่ย
หรือนายศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่ง
สองโดยสารให้เหตุผลว่าพิเคราะห์พยานหลักฐาน
โจทย์นำมาสืบในขั้น ชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเนี่ย
เห็นว่าโจทย์มีพลตำรวจโทจุติธรรมมโนวานิชเนี่ยนะฮะ
ผู้รับมอบอำนาจโจทย์แล้วก็นางทิติมาบุญประเสริฐ
เป็นพยานเบิกความประกอบเอกสารเนี่ย
โดยข้อเท็จจริงจะฟังวันที่สามถึงห้าสิงหาคม
เวลากลางวันจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็คือ
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นะฮะแล้วก็เลขาธิการจำเลยที่หนึ่ง ค่ะ
ร่วมกันให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน หลายสำนักอืม
หลังจากจำเลยทั้งสองคนเนี่ยให้สัมภาษณ์จำเลยทั้งสอง
ได้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการเพื่อให้ไต่สวนโจทย์
แล้วก็กล่าวหาโจทย์ว่ากระทำการทิ้งหินดินร่วงล้ำลำน้ำแควน้อย
ตอนนั้นจำได้ไหม เกินกว่าแนวเขตที่ที่ดินของตนเนี่ย อืมใช่
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าทำให้เขาเสียหายไง
ซึ่งการกล่าวหาในครั้งนั้นเกิดจากการที่จำเลยไม่ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
จึงทำให้โจทย์เนี่ยเขาได้รับความเสียหาย
และสามสองแปด ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณา
ทั้งนี้มีรายงานว่าสารนัดสอบคำให้การนะฮะยี่สิบสี่กร

อีกข่าวหนึ่งเนี่ยชื่นใจมาก

เดี๋ยวสิอันนี้ชื่นใจ จริงๆอ้าวคุณ จริงเหรอคะ เตรียมเงิน
เตรียมเงินไว้สามร้อยล้าน อ่า ชื่นใจ สำหรับคนประชาชนฟังแล้วนะคะ
โรงรับจำนำโคราช สำรองไว้สามร้อยล้าน
เพื่อช่วยผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมอ้าวฟังแล้วชื่นใจ
อะ อ่า อย่างน้อยก็มีเงิน โอ้ มีเงินเอาไว้ให้กับลูกได้นะคะ ทำไมต้องเอาของไปแลกไง
นายกเทศมนตรีเทศบาลนคร นคร ราชสีมาหรือโคราชเนี่ยนะคะ
ได้เตรียมเงินทุนหมุนเวียนไว้ให้ ไว้ประมาณสามร้อยล้านบาท
เพื่อรองรับนโยบายของการที่ มีประชาชนนะคะที่มีรายได้น้อย
แล้วก็อยู่ในช่วงของการเปิดเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าเขา
บอกว่าโดยให้คิดดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่มาจำนำระหว่างช่วง หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
สองเดือนนี้นะคะ เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท คิดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าเงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือน
ว่าสูงเหมือนกันนะ สูงเหมือนกันนะ การผู้ที่มี การใช้บริการในช่วง หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ใช่ค่ะ
ถ้าเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ห้าสิบ ต่อเดือนก็คือ ห้าสิบ สตางค์ต่อเดือนนะคะ
เงินต้นที่เกินกว่า ห้าพัน บาทก็คือคิดดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือน
ซึ่งทางด้านของธนานุบาลของเทศบาลยังมีการช่วยเหลือประชาชนโดยการที่รับจำนำสิ่งของเกือบทุกชนิด โดยมีเงินวงเงินขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท
เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อยรวมทั้งเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงของการเปิดเทอมด้วย
ก็อย่างน้อยมันก็ทำให้รู้ได้ว่ามันมีแหล่งเงินอะนะ
มันอาจจะน่าเศร้าตรงที่ว่าเพื่อให้ลูกหลานมีการศึกษาก็คือต้องเอาแบบ
มีนโยบายเรื่องการศึกษาไหมมีพักไหนมีนโยบายเรื่องการ
มีอย่างประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาเรียนมาปริญญาตรีฟรี
ความจริงวันนี้มันเรียนฟรีถึงแค่ไหนแต่มันก็ต้องซื้อชุดนักเรียนไง

ก็มีการกู้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาแต่ขนาดเดียวกัน
วันนี้มันก็เป็น ใช่ไหม
มันเป็นภาพที่บอกว่าเฮ้ยเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว

วันนี้คุณไปพูดถึงแท็บเล็ตกันแล้วอะจริงว่าแบบ
ว่าเด็กหนึ่งคนแท็บเล็ตหนึ่งอัน

เอาไปดูที่อังกฤษกันหน่อยค่ะเพราะว่าวันเสาร์นี้จะเป็นวันสำคัญของเขา

ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่อังกฤษเนี่ย

แล้วก็ชาวอังกฤษเองเขาออกมาเริ่มซื้อของที่ระลึกกันแล้วนะคะ

อยู่ตรงซบเศร้าแบบว่าแทบจะไม่ใช่คนเดิม
เพราะหลังจากพระนางอลิซาเบธเสียใช่ไหมก็
ส่วนอนาคตก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
คืออยากเห็นด้วยแบบ ยิ่งใหญ่มาก

มีกษัตริย์มีผู้นำจากน่าจะทั่วทั้งโลกเพราะว่าก็เชิญกันหมด

คราวนี้ก็ต้องรอดูนี่เนาะควีนคาเมเลียเนาะ เออ

ว่าจะยังไงเพราะว่าเขาก็เขาขึ้นไปคุยแล้วแหละ

ต้องมาสิต้องมาสิ
น่าจับตามองว่าเจ้าชายแฮร์รี่ได้รับเชิญหรือเปล่า

คู่กับเคสอยู่เลย
เขาบอกว่าน่าจับตามองว่าแฮรี่กับเมแกนจะมาหรือเปล่า
หนูว่าต้องมานะงานสำคัญขนาดเนี้ยอืม
ก็คงต้องมาคงต้องร่วมในพิธีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ อะ
ยายนุ้ยคือลูกสาวฉันเนี่ยไอ้นุ้ยธนวัฒน์เนี่ย
หนูไม่เคยรู้ชื่อจริงเขาเลยอะ ดีเจนุ้ย ธนวัฒน์
หลังจากที่ตอนนี้นางก็ถูกมิจฉาชีพนำรูปไปใช้
อันนี้โอ้โหเป็นปล่อยสินเชื่อเลยค่ะ
แรงมาก เป็นแบบกู้นอกระบบ

โดยนุ้ยก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุว่า
เพจนี้ใช้รูปนุ้ยโดยไม่ได้รับอนุญาต

เท่าที่ดูน่าจะยิงแอดด้วย

ฝากแฟนถล่มให้หน่อยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาแจ้งข่าว
จากนั้นเหล่าพี่น้องในวงการก็เข้ามาคอมเมนต์กัน

เป็นทุนจีนเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า

แล้วก็น้องแจ้งความเลย

นี่สรุปแล้วเมื่อกี้คนมาบอกเราเต็มไปหมดเลย

ราชาพิเศษของคิงชาวส์ที่อังกฤษใช่ไหมคะ
คอนเฟิร์มแล้วว่าเจ้าอันนี้จากที่เช็คมาล่าสุดเมื่อกี้นะคะ
เฟิร์มว่าเจ้าชายแฮรี่มาร่วมงาน

แต่ว่าอันนี้ที่เขาบอกว่าเขายืนยันคอนเฟิร์มแล้วว่า

รู้สึกจะต้องมีช่องถ่ายทอดงานใหญ่งานใหญ่ต้องมี

เพราะว่ามันโอ้โหอย่างที่บอกอะ

เพราะว่าเพราะว่าสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง

แอปออกจากสามแซ่บไปเหรอยังอยู่สามแซ่บหรือเปล่า
อยู่แม่พรุ่งนี้ก็ถ่าย อ๋อมีคนถาม

หายไปเป็นเดือนเลยหรือว่าพี่แอฟจะไม่ได้อยู่แล้ว
คือเขาบอกว่าพี่แอฟบอกว่ายังทำอยู่
รายการสดไงรายการสดเราถ่ายทุกวันอันนั้นเขาถ่ายเทปหนูก็ดูแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่งนี้ก็ถ่าย ใช่พรุ่งนี้เจอพี่แอฟ พรุ่งนี้เจอพี่แอฟไหม

นั่นแหละค่ะพี่แอฟยังอยู่นะคะ ใช่เดี๋ยวกลับมาแล้วค่ะ
ตอนนี้พักแป๊บนึงค่ะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่
กว่าเดิม เพิ่มเวลา
บ
เพิ่มเวลา